ซุปเปอร์ชุมชนวันนี้ที่จังหวัดกำแพงเพชรฮะ
เขามีกลุ่มวิสาหกิจที่ร่วมกันแปรรูปสมุนไพร
เป็นผลิตภัณฑ์ต่างที่ประสบความสำเร็จ

ติดตามกันเลยใน ซุปเปอร์ ชุมชนซุปเปอร์ชุมชน
กระจองงองกระจองงงเจ้าค่ะเอ๋ย
บอกเลยชุมชนไหนมีของดี
การันตีว่าชุมชนนั้นมีรายได้
ช่วงซุปเปอร์ชุมชนวันนี้

เฮ้คุณผู้ชม
มากันที่ชุมชนบ้านคลองด้วน
หมู่ ยี่สิบแปด ตำบลคลองน้ำไหล
อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพ
ชุมชนแห่งนี้มีการรวมกลุ่มของเกษตรกร
ที่อยากทำอาชีพเสริมเพิ่มรายได้
พร้อมแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่าง
แถมทางชุมชนยังได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
วิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี สองพัน
จากการรวบรวมพืชพันธุ์สมุนไพรมากกว่าเจ็ดร้อยชนิด

ว้าวว้าวว้าวว้าว
ดหยุดสุดยอดไปเลยจ้า ว่าแต่มารวมกลุ่มกันได้ยังไงจ๊ะคุณวาสนา
เริ่มตั้งแต่ประสบกับปัญหาโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบแบบเรื้อรัง
มีหมอยาท่านหนึ่งมาแนะนำว่าให้ลองใช้สมุนไพร
ก็เลยทดลองมาก็อยากจะส่งต่อองค์ความรู้เกี่ยวกับการใช้พืชสมุนไพร
ก็เลยมาเริ่มต้นที่นี่เมื่อปีพศ
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คุณวาสนายังบอกอีกว่าเฮ้ ยังบอกอีกว่า
โอกาสดีแบบนี้ เดี๋ยวโชว์ทำสบู่ให้ซุปเปอร์ชุมชนดูเลยดีกว่า
ซึ่งการทำสบู่เริ่มด้วยการหั่นสมุนไพรแล้วนำไปต้ม
ให้ได้เป็นน้ำสมุนไพร
เมื่อต้มจนได้ที่นำมากรองเอาแต่น้ำ
จากนั้นนำเบสสบู่หรือกลีเซอรีนใสมาหั่นเป็นชิ้นเล็ก
และนำไปต้มด้วยไฟอ่อนจนละลายหมด
นำน้ำสมุนไพรลงไปในกลีเซอรีนคนให้เข้ากัน
ขั้นตอนสุดท้ายเทลงในบล็อกสบู่
จากนั้นรอให้เย็นและแข็งตัวเป็นก้อน
เท่านี้ก็ได้สบู่สมุนไพรแล้วค่ะ
เห็นวิธีทำที่ง่ายแสนง่ายแบบนี้

ยินมาว่าทางกลุ่มมีหน่วยงานที่ร่วมด้วยช่วยกันสนุนสนับ

นั่นก็คือสำนักงานเกษตร

ได้สำนักงานเกษตรอำเภอคลองลาน
สนับสนุนให้มีการจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนตั้งแต่ปี
เพื่อให้สมาชิกได้มาเรียนรู้เรื่องชนิดสมุนไพรประโยชน์
การปลูกและการดูแลรักษาตลอดจนการแปรรูป
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้
ยังมีอีกหนึ่งหน่วยงาน นั่นก็คือ

กรมส่งเสริมการเกษตร
ที่สนับสนุนเพื่อให้มีการพัฒนาและยกระดับการผลิต
เป็นการแปรรูปที่หลากหลาย
จนได้มาตรฐานและเพิ่มช่องทางด้านการตลาดอีกด้วย

ร่วมด้วยช่วยกันแบบนี้ มีหรือจะไม่ปัง
ในเมื่อชุมชนบ้านคลองด้วนเขามีของดี
ซุปเปอร์ชุมชนจึงการันตีให้ว่า